อีกหนึ่งเหตุการณ์เกิดขึ้นที่จังหวัดนครนายกนะครับเป็นอุบัติเหตุซ้ำซ้อน

เขาถูกรถชนนอนบาดเจ็บอยู่กลางถนน
แล้วก็มีวัยรุ่นพลเมืองดีห้าคนผ่านมาเห็น
อย่าเข้ามาอย่าเข้ามาครับมีคนเจ็บอยู่อะไรแบบนี้

รถเก๋งขับมาทางตรงมองไม่เห็นครับ
พุ่งชนพลเมืองดีสองคนที่ยืนโบกอยู่บาดเจ็บสาหัส
แล้วก็ยังขับไปทับร่างของคนเจ็บที่นอนอยู่ก่อนแล้วเสียชีวิต
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นบนถนนสายบ้านนาแก่งคอย

มีรถกระบะเนี่ยอันนี้เหตุการณ์แรกก่อน
รถกระบะไปเฉียวชนรถจักรยานยนต์ของผู้หญิงวัยหกสิบห้าปีคนนึง

ตอนแรกเขาบาดเจ็บอยู่นะครับยังไม่เสียชีวิต
หลังจากนั้นมีวัยรุ่นเขาผ่านมาครับ
คนถือว่าเป็นพลเมืองดีไปเห็นก็ไปช่วย
โบกยืนกันเพราะว่าเกรงว่าเดี๋ยวรถวิ่งมาจะทับผู้หญิงคนนี้จน
จนบาดเจ็บมากไปกว่านี้เพราะว่านอนบาดเจ็บอยู่กลางถนน นะ
แต่ว่าหลังจากนั้นคุณผู้ชมเหตุการณ์ไม่คาดคิดมันก็เกิดขึ้นครับ
มีรถเก่งคันหนึ่งเขาขับมาด้วยความเร็ว
พุ่งชนวัยรุ่นสองคนที่นอนที่ยืนอยู่สิฮะยืนโบกรถอยู่นะฮะ
คนนั้นถูกชนจนบาดเจ็บสาหัสแล้วรถเก๋งพุ่งไปต่อ
ทับร่างของผู้หญิงที่นอนบาดเจ็บอยู่จนเสียชีวิตนะครับ
จากการสอบถามทางด้านของนายทาดาบุภาวงอายุ ยี่สิบสาม ปี
ซึ่งเป็นหนึ่งในพลเมืองดีเข้าไปช่วยหญิงวัยหกสิบห้าปีที่ถูกรถชนอยู่แล้ว
เขาบอกว่าตอนนั้นเนี่ยตัวเองขับรถผ่านมาพอดีก็เห็นเหตุการณ์
ว่ามีกระบะไปชนกับรถจักรยานยนต์แล้วคนเจ็บก็นอนอยู่กลางถนน
ตอนนั้นโอ้โหยังไม่ทันคิดเลยครับต้องลงไปช่วยก่อน
ตนก็เลยไปช่วยโบกรถก่อนเพื่อป้องกันไม่ให้รถที่แล่นมานั้นไปเหยียบซ้ำ
รถเก๋งขับมาด้วยความเร็วครับแป๊บเดียวได้ยินเสียงเหมือนเสียงเบรก
พุ่งชนเพื่อนเขาสองคนจนบาดเจ็บ
แล้วก็ไปเหยียบซ้ำคนเจ็บจนตายโอ้โหแล้วก็เนี่ยครับ
เพื่อนเขาก็ต้องบาดเจ็บเช่นเดียวกันแล้ว
กู้ภัยก็ต้องมาช่วยอีกทีหนึ่งนะฮะ
ไปฟังเสียงของเพื่อนของวัยรุ่นที่ถูกรถชนนะครับ
หลังจากเกิดเหตุการณ์กู้ภัยมาตำรวจมา
ตำรวจมาเชิญตัวคนขับรถกระบะไปสอบปากคำ

วัยรุ่นสองคนที่ถูกชนบาดเจ็บนะฮะตอนนี้ทั้งคู่อาการปลอดภัยแล้วนะครับ